เลิกคุยทั้งอำเภออะไรนะเพื่อเธอคนเดียว

แต่คราวนี้เป็นวุ่นวายหน้าอำเภอเพราะเธอทั้งสองคน

คือเขาบอกว่าเป็นผัวเมียละเหี่ยใจชวนกันไปเพื่อจะหย่านะ
แต่พอไปถึงไม่รู้ใครงอแง
ถึงขนาดหยุมหัวกันแบบนี้ประชิดตัวกันแบบนี้

พี่เอาเด็กเข้าไปข้างในดิพี่

นี้เนี่ยนะถ้าเกิดทะเลาะกันถึงขนาดนี้แล้ว

ก็ตอนแรกจะมาหย่าแล้วไงคุณ

ตกลงกันมาถึงที่อำเภอแล้วกะจะหย่ากัน
แต่ไม่รู้เหตุฉะไหนถึงตีกันแบบนี้

ประชาชนชาวบ้านที่ไปที่อำเภอเขาตกอกตกใจได้อยู่

เพราะว่าเห็นผู้ใหญ่เขาตีกันแบบนี้นะครับ
ทีนี้เรื่องไปถึงกู้ภัย
เพราะกู้ภัยได้รับแจ้งว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ตอนแรกกู้ภัยไม่ได้รับแจ้งนะว่ามีการทะเลาะกัน
กู้ภัยได้รับแจ้งนะว่ามีหญิงหมดสติอยู่ภายในรถ
นี่คุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งหมดสติอยู่ภายในรถ
กู้ภัยก็ต้องมาที่รถคันนี้เลย
เพื่อมาช่วยผู้หญิงมาดูอาการนะ

เพราะเธอเหมือนแน่นิ่งหมดสติขังตัวเองอยู่ภายในรถแบบนี้
นี่เหมือนกับนอนอยู่ที่เบาะหลังนอนยาวอย่างนี้เหรอ?
แต่กู้ภัยนะก็มาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกพี่เป็นอะไรหรือเปล่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ขอตรวจร่างกายหน่อยขอดูหน่อยว่าเป็นอะไรนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เอะอะโวยวายขึ้นมาทันทีครับ
กู้ภัยต้องถอยกราดออกมาก่อนนะฮะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอให้ลงมาช่วยกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ยิ่งเอะอะโวยวายเสียงดังขึ้นเรื่อย
ทำให้ชาวบ้านที่มาติดต่อราชการเขาตกใจ
พากันมายืนมุงดูนะฮะ
ตอนแรกนึกว่าใครเป็นลมล้มพับหรือว่าช็อกหมดสติอยู่ภายในรถใช่ไหม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่เกือบชั่วโมง

ใช่ เออ ได้ยินไหม
กรีดร้องอยู่ในรถแบบนี้ นะฮะ
สรุปพอลงจากรถปุ๊บนะตีกับฝั่งผู้ชายทันที
กู้ภัยโอ้โหต้องเปลี่ยนวิธีในการที่แยกที่จะห้ามแล้ว
ตอนแรกคิดว่าจะมาช่วยชีวิตของผู้หญิง
ปรากฏไม่ใช่แล้วผู้หญิงมีแรงยิ่งกว่าเดิมอีกนะฮะ

ทีนี้ครับสุดท้ายทั้งคู่ไม่ได้หย่ากัน

ขับออกไปจากหน้าที่ว่าการอำเภอพระสมุทรเจดีอย่างรวดเร็วนะฮะ

เจ้าหน้าที่ว่าตกลงเขาจะมาหย่ากันแบบนี้
แล้วเขาย้อนกลับมาหย่ากันหรือเปล่า
หรือเขาขับรถออกไปไปตกลงสงบสติอารมณ์

สุดท้ายก็ไม่ได้หย่าก็ตกลงกันไม่ได้
ก็เลยแนะนำให้กลับไปตกลงกันใหม่ที่บ้าน
ให้กันไปตกลงไปเคลียร์กันว่ามีอะไรกัน
ก็ไปเคลียร์กันที่บ้านแล้วค่อยมาที่สำนักทะเบียนอำเภอ

ก็เลยขับรถออกไปเลย
เจ้าหน้าที่แนะนำก่อนไปพูดคุยกันก่อนนะ

น่าจะมีฝั่งหนึ่งจะหย่าแล้วฝั่งนึงไม่หย่าหรือเปล่า
หรือบางอย่างเป็นเหตุผลเขาก็ตาม

จะต้องมีข้อตกลงมีเงื่อนไขอะไรกันหรือเปล่านะฮะ

บางทีไม่แน่นะสถานการณ์อาจจะพลิกชีวิต
คุณเนี่ยทะเลาะกันหนักตรงนี้นะแล้วก็นั่งรถกลับไปด้วยกัน
เธอเรามาคิดกันใหม่ เราไม่หย่ากันดีไหม อืม
เมื่อกี้เราไปหน้าอำเภอแล้วมันมีเนี่ยเราก็ทะเลาะกันเนี่ย
เราสัญญากันไหมว่าเราจะไม่ทะเลาะกันอีก
ถ้าอย่างนี้มาทรงนี้เรื่องสงบจบที่เตียง
แต่ไม่รู้เหตุผลของพี่เขานะครับ